อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้
มาถึงช่วงเวลาที่เราจะได้รับรู้รสชาติของอาหารที่หน้าตาดีที่สุดค่ะ
ตั้งแต่เคยทำรายการมา จริง จริงเหรอคะ

เพราะคุณแม่ทำให้คนอื่นทานทั้งบ้านแล้ว

ได้ ได้ ได้ได้ ได้ได้ อะแล้วก็เครื่องเคียง ว่า จะ อร่อยค่ะเนี่ย อืม

เพราะเดี๋ยวเป็นอย่างพี่เอก อืม

หนูจะบอกว่านี่จะเป็นคำแรกนะคะ

ชาติ โอเคเลย อืม เดี๋ยวแม่ชิม เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะคะแม่ชิมก่อนนะคะ โอเคนะ แม่ชิมก่อนนะคะ
แม่โชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่าแม่ชิมแล้ว

เผ็ดอย่างเดียว คือเผ็ดเผ็ดแหลมขึ้นเผ็ดอย่างเดียวอย่างอื่น
เออพี่เอกว่าคล้ายๆข้าวคลุกกะปิ แต่เนี่ยเข้มข้นกว่า อืม
ไหนๆนะคะได้ชิมเมนูหนึ่งไปแล้วขออีกเมนูหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ ได้ค่ะ

เอาจริงเลย อร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่กินนะ จริงเหรอคะ

โจทย์แล้วนะอะฝีมือแม่
รสชาติของ สูตรของน้องสาวที่รักพี่สาว มาฝึกให้แม่ทำ เพื่อจะให้น้องพี่สาวทาน มันเป็นยังไง อืม อืม

บอกเลยว่าหนูเนี่ยไม่เคยทานเมนู นี้จาก จากน้องจากคุณแม่มาก่อนนะมะกรูดด้วย

แต่เป็นฝีมือการลวกกุ้งของป้าป๋าเอก
ฝีมือการปรุงน้ำยำของคุณแม่และพี่หาย

อื้อหือ แสบซวงมากเลย อื้อหือ

ร่อย ตี

ถ้าให้คะแนนนะ อันนี้เต็มเต็มสิบเลย

เก้า ไอ้แม่ทำบ่อยเหรอเนี่ย ครั้งแรกเหรอ อือหือแม่ ค่ะจริงเหรอคะ ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกค่ะ

น้องจุ๊บแจงสอนบอกบอกให้แม่ทำค่ะ แม่ อันนี้ต้องบอกว่า
อยากขอทานอีก อีกสักตัวไหมล่ะ ได้ค่ะอีกสักตัว
พี่เกรงใจเพราะมีเหลือตัวหนึ่งหนูอะนั่งมองอยู่

ใช่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก แต่ตอน
คืออยู่บ้านเราก็เรียนรู้ได้อะเนาะ
มันเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนเปลี่ยนผ่านของจ๊ะจ๋ามากเหมือนกันนะ

แล้วตอนนั้นก็คือทำทุกอย่างเนี่ยผ่านไปหมดแล้วค่ะ
อือหือ อื แล้วก็ คุณแม่เนี่ยก็พาไปรายงานตัว
แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่ต้องตัดสินใจว่า

ไม่ให้ไปอยู่ที่ host นั้นเพราะว่า

มันมีอันนึงคือมันมีหมา อยากอยู่กับแม่ค่ะค่ะ

ซึ่งแบบแม่เขาก็รู้ว่าเจ้าจ๋าเนี่ยกลัวหมา

แล้วใครจะดูแลเกิดอะไรขึ้นมาอะไร
ค่ะก็เลยบอกว่าโอ เคไม่ต้องไปได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อ่า
ซึ่งจากการตัดสินใจของคุณแม่ครั้งนั้นเนี่ยซึ่ง
ซึ่งที่บ้านเราก็จะเป็นคนฟังความเห็นกันนะนะคะ
แล้วก็ ณวันนั้นเนี่ยเราก็ฟังแม่ ค่ะ

แต่ว่า หนูก็ หนูเสียใจมาก แล้วจ๋าเองล่ะ
หนูเสียใจมากหนู รู้สึก ว่าแบบโอกาสที่เออเออเออ
คนที่จะสอบชิงทุนได้
คือเขาเอาหนึ่งหนึ่งคน

นวมินทราชินูทิศอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งก็หนึ่งคนที่จะไปแคนาดา
อีกประมาณ ห้าคนไปอเมริกา อืม
ซึ่งมันก็มีหลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะมา อ่าฮะ อือฮึ
ปรากฏว่าหนูก็เสียใจว่าหนูอุตส่าห์ ทำอะเป็น โอกาสของเร

ที่ได้ไปแบบเรียนถึงเมืองนอกเมืองนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ในเมื่อแม่คุณมีเหตุผลของแม่

วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้ใช่ไหมคะ อืม

คุณแม่เล็กดิฉันร้องไห้นะคะ

กลับจากงานแล้วก็ไปแอบดูลูก

ลูกจ๋าจะไม่รู้เลยนะคะว่าแม่ไปแอบดูทุกวัน

อืม ต้อง เสียใจนะล ก เหตุผลที่แม่ไม่อยาก ให้ไปไกู ลอก แม่ แม่
บอกว่าไม่ต้องเสียใจนะลูก
ที่ไม่ได้ไปต่างประเทศนะลูกนะ
ลูกโตแล้วลูกก็ไปบ่อยแล้วนะลูก แต่ว่า
แต่ว่าตั้งแต่พอจ๋ามาทำงาน

แล้วก็ได้ข่าวว่าทำงาน ในช่วงหนึ่งก็คือ
ดูแลค่าใช้จ่ายได้หมด แล้วก็ส่งน้องเรียนอีก

แล้วน้องสาวสอบได้ไปเมืองนอกได้อีก

แล้วก็จ้าจ๋าเป็นคนส่งน้องไป ค่ะ

ทะเลาะกันอย่างเมามัน ตอนน้องจุ๊บแจงเนี่ยเรียนม หก
จบม หก พอดีแล้วเขาก็สอบได้เหมือนกัน
นะคะแล้วทีนี้ ปรากฏ ว่า เก่งเร็วเก่งทั้ง บ้าน
แม่เนี่ยก็บอกว่าไม่ให้

ประวัติศาสตร์ เพราะว่าเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไปแล้วก็ยังเรียนธรรมศาสตร์ได้

แต่ตอนนั้นเนี่ยจ้าจ๋าค้านเลยบอกว่าน้องต้องไป อ่าอ่าอ่า

แล้วก็น้องจะต้องได้ในสิ่งที่มันดี

อะไรเงี้ยค่ะณ ตอนนั้นเนี่ยค่าเงินออสเตรเลียเนี่ย อือฮึ
บาทเขาเท่ากับ สามสิบ บาทบ้านเราอะค่ะ อือหื
โอ้โหตอน นั้นจ้าจ๋า ทำงานแบบ สูงสูง
งานไม่กี่พันก็รับค่ะ
รับเพื่อที่ว่าจะต้องเก็บเงินมาก

เพราะว่าตอนนั้นกำหนดการประมาณปีหนึ่ง อ่า

ร้องห่มร้องไห้วันที่ไป
ผ่านน้องไปถึงประมาณวันหนึ่งหรือสองวันนะแม่ ค่ะ

แต่งใส่แว่นใส่หมวกใส่ชุด

ตามน้องไปว่าน้องขึ้นรถอะไร

ก็เห็นความผูกพันของครอบครัว

การที่ให้พี่น้องรักกันแบบเนี้ย

ก็อยู่ที่สถาบันครอบครัวอีกอะพี่เอกคะ
นี่เขาอยู่กันคลุกคลีกันอยู่ตลอด เวลา ค่ะ

คุยกันมุ้งมิ้งจุ้งจิ้งแล้วพอมาเป็นรุ่นรุ่นเราเนี่ยค่ะ อ๋อ
ทำให้เราเห็นว่าการกอดกันหรือหอมกัน
มันไม่ใช่ เรื่อง ที่มันแบบ แปลก หรือน่าอายอะ ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม

ก็ผมถือว่าเป็นความโชคดีของคุณแม่ ค่

แต่ว่าเดี๋ยวเราไปนั่งกินของหวานของพระ

อันนี้คะแนนเอาไปเลยหนึ่งร้อยเต็ม
เราไปกินของหวานกันไป ไปไป ไปไป ไปพระ พันปีพระพันปีกับแม่ ไม้รออยู่ เป็นข้าวต้ม มัด ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดจ้ะเป็นอะไรอะคะ เออฮะ เหรอ คะค่ะ ข้าวต้มมัด มัดข้าวต้มไปไปแม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาละทานของคาวเสร็จ
แล้วก็มาชมมาชิมของหวานของเจ้าที่บ้านนี้ ก่อน เอาเลย พี่ไฮพี่ไฮ เอาตักให้ เจ้า ที่บ้านนี้ก่อนแรงด้วย เจ้าที่ จ๋า
จะดูยัง ไงล่ะเนี่ยแม่ว่า อันไหนเป็นของ ใคร ถ้าทำด้วยกันทำด้วยกัน แต่ว่าสูตรไหนของป้าพันปีสูตรไหนของแม่เลียง อันนี้ของใครคะ ปิดเป็นของคุณย่าคนนี้ อ่า
ก่อนค่ะว่า แบบ ง่ายๆนะคะ คือแม่ไม่อยากให้ลูกแต่งงานค่ะอยากให้อยู่กับแม่นานๆนะคะ ใช่ ค่ะ แต่ ตะกี้เนี่ยตะกี้เนี่ยป๊าป๊าพูดกับลูกว่าไง พูดเหมือนกันเลยค่ะ พูดเหมือนกันเดะเลยค่ะ ดูดูไปก่อน ดูดูไป ก่อน ค่ะดู
ไปก่อน ค่ะ เวลา เวลามีใครเข้ามาเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ แล้วเมื่อกี้ก็บอกเขาว่า อย่าเชื่อใคร ค่ะ
ภายในวันเดียว แล้วไม่ต้องให้ใครมาปรับตัวกับเราเข้ากับเรา อยู่ทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติที่สุด อะไรที่เข้าด้วยกัน ที่สุดนั่น คือใช่ และอย่ารีบ ต้องค่อยๆดู อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ค่ะ ครึ่งเดียวให้น้องอ่อนไปเนาะ ครึ่งเดียวก่อนอืม
นังสืออย่าอ่านแค่หน้าปกต้องเปิดดูข้างในหมด ใช่เนี่ยพี่ไออะไม่ เคยเชื่อในสิ่งที่เห็นเลย ปีนี้ป๋าก็ไปสี่สิบห้าแล้วป๋ากูยัง หาไม่ได้เลยจ้ะ เพราะว่ามันไม่เชื่อใครเลยไงเปิดดูมันไม่ใช่ก็ต้องวางไว้ อืมค่ะ ค่ะ

มีอะไรบ้างที่ป๋าแบบซีเรียสบ้างคะพี่ฮาย ทุกเรื่องทุกเรื่อง

วันนี้มันดีก็เหมือนพูดอย่าดูวันเดียว
นี่พี่ดูมาเจ็ดปีก็ยังไม่ใช่อย่างแม่

ก็ คำพูดกว้างๆที่พูดบอกว่า จ๋า
ถ้าใครรักหนูมากกว่าพี่พี่จะยกให้
นี่นี่ไม่ ใส่ใจเลยกินอย่างเดียวเลยไม่สนใจจะมีไม่มีอะไรก็ช่าง ห่วงอะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับจ้าจ๋ากับคุณแม่

ตอนนี้ฝากผลงานหน่อยจ้าจ๋ามีอะไรบ้างอะลูก

ส่วนใหญ่เป็นละครนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะทางหน้าจอทีวีนะคะ

หลายช่องเลยค่ะ แล้วก็มีรายการนะคะ หลายๆ รายการแล้วก็มีพิธีกรด้วย ค่ะ

จะเป็นผู้ช่วยคอยคอยช่วยตอบคำถามให้กับเอ่อผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะคะ

ทำงานมากๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็เป็นห่วง คุณแม่ด้วยนะครับ ค่ะ
ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย แต่วันนี้ เดี๋ยวก่อนจะจากกัน เรามีผลิตภัณฑ์ซอสไฮมามอบให้ ค่ะค่ะ
จะได้เอาไปเพิ่มรสชาติและก็ความอร่อยกันที่บ้านเลยนะครับ

ครับอะไรจ๋า ลูก โอ้ เสียดายจังเลยวันนี้รายการเราหมดอีกแล้ว และ
ก็ขอขอบคุณซอสพริกไทยครับ หมดเวลา

อยากพาคุณยายหนูมามากๆเลย

พอเจอคุณย่ากับเจอพระพันปีนะหนูว่าคุณยายต้องชอบ

ที่คุณยายอยากจะทำอาหารอีกก็ได้
โอ้ยหนูอยู่กับอย่างเงี้ยค่ะผู้หลักผู้ใหญ่หนูมีความสุข

ยังไงก็อย่าลืมที่ป๋าสอนนะลูก

โอเควันนี้ขอบคุณจ้าจ๋าและขอบคุณแม่เล็กนะครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณ

กลับมาพบกับรายการกับข้าวแม่ได้ใหม่นะครับ
นะคะทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แม่ไม่ใช้สากแล้วใช่ไหมคะ หนูเก็บ สากแล้วนะ ค่ะไม่ไม่ใช่แล้วค่ะคุณ ค่ะ เราใช้การเลือกกะปิเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจ
กินไว้ เลือกกะปิที่ระนอง เอาสากกระเบือมาให้พี่มันเล่นกับพี่มันตลอด ก็กะปิที่ไหนคะ
ก็เป็นพ่อบุญธรรม เป็น พ่อบุญธรรมเพราะว่าอายุจริงๆแล้วอายุแก่กว่าแม่ของจ้าจ๋าอีกเป็นพ่อ บุญธร
เด็กเขาเคารพนับถือ ไม่ได้นับถือพ่อคง
ใจเย็นๆ